มาดูอาการของผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู
เด็กชายวัยสามขวบที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีที่น้องอาการดีขึ้น
จนสามารถเปล่งเสียงและพูดกับคุณแม่ได้แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากโรงพยาบาลหนองบัวลำพูว่า
ที่บริเวณหน้าหอผู้ป่วยหนักวันนี้

ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูมาเยี่ยมให้กำลังใจ
และมอบกระเช้าของขวัญให้กับครอบครัวของผู้บาดเจ็บค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำเงินมามอบให้กับญาติของผู้บาดเจ็บ
ที่รักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยนะคะ
แม่ของเด็กชายวัยสามขวบที่ได้รับบาดเจ็บเปิดเผยว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาเข้าไปหาลูกคุณหมอถอดท่อถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้ว
แต่ลูกยังเสียงแหบมีเสลดเยอะคุณหมอดูแลตลอดค่ะ
พอน้องเจอหน้าแม่น้องพอจะเปล่งเสียงพูดได้นะคะ
น้องอยากกินขนมค่ะอยากให้คุณแม่พาไปซื้อขนม
คุณแม่บอกดีใจมากที่ลูกคุยกับแม่ได้แล้วก็บอกว่าถ้าหายดีแล้ว
แม่จะพาลูกไปซื้อขนมแน่นอน
ส่วนอาการของเด็กชายวัยสามขวบอีกคนนึงนะคะ

ตอนนี้ลูกรู้สึกตัวสามารถขยับแขนขยับขาได้มีไอบ้างค่ะ
พอได้ยินเสียงคุณแม่เหมือนน้องรู้สึกตัวแล้วน้องก็ยกขาขึ้นมาถีบได้นะคะ
ตอนนี้คุณหมอก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิด
ยังไม่ได้ทำการย้ายน้องนะคะ
ผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูญาติบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วเช่นกัน
วันนี้คุณหมอจะถอดเครื่องช่วยหายใจ
ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่อาการดีขึ้นตามลำดับ
ครอบครัวของผู้บาดเจ็บทั้งสามรายได้ยกมือไหว้ขอบคุณน้ำใจคนไทยทั้งประเทศ
ที่ได้โทรศัพท์สอบถามอาการให้กำลังใจ
บางคนนั่งเครื่องบินเดินทางไกลมาเยี่ยมถึงโรงพยาบาล
มอบของเยี่ยมมอบเงินช่วยเหลือ
ทั้งสามครอบครัวบอกว่าไม่มีอะไรจะทดแทนได้
อยากจะขอจดจำสิ่งดีน้ำใจดีเหล่านี้ตลอดไป
ส่วนเงินที่ได้รับจากการบริจาคของผู้ใจบุญ
จะนำไปฝากไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กเมื่อหายดีแล้วค่ะ